นายกหลังจากที่ได้ข่าวนี้ออกไปนะคะ
นักข่าวก็ต้องพุ่งเป้าไปที่นายก
อยากจะถามความรู้สึกอยากจะถามความคิดเห็น

แต่ลักษณะการตอบของนายกรัฐมนตรีค่ะ
น้ำเสียงรวมถึงท่าทีเหนื่อยนะ
ทุกทีจะต้องขมวดคิ้วนะแล้วถูกถามเรื่องอะไรเหล่านี้นะ

เฮ้ยพวกเธอถามอะไร
น้ำเสียงต้องค่อนข้างดัง

ครับเมื่อวานสีหน้าก็แปลกน้ำเสียงก็แปลก ดูเหนื่อยไป
ใช่เอานายกรัฐมนตรีตอบคำถามถึงกรณี
สิบเอ็ด สสถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐค่ะ
บอกว่ามันเป็นเรื่องของการประชุมคณะกรรมการบริหารพักและหัวหน้าพัก

เชื่อว่าเป็นการต้องการทำให้สถานการณ์ปกติให้มากที่สุด
และยืนยันไม่คิดเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีหรือยุบสภา
ตอนนี้กฎหมายก็ยังไม่เรียบร้อย
อย่าเอาทุกอย่างมาตีรวมกัน
ตอนนี้งานเยอะช่วงนี้งานเยอะนะคะ
กฎหมายสำคัญกฎหมายลูกเรื่องการเลือกตั้งเรื่องพักการเมืองอะไรเนี่ยนะ

ตนไม่ใช่คนที่จะพูดได้ว่ารักใครชอบใคร

ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เนี่ยสิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้น

นายกบอกว่าส่งความรักความปรารถนาดีให้กัน เคารพซึ่งกันและกัน ตอบ คำถามเท่านี้แล้วก็เดินจากไปค่ะครับ อืม เออ อยากฟังอยากฟัง แล้วดู สีหน้าท่านนะ เรื่องวันนี้ที่ทุกคนให้ความสนใจ
ก็คือในเรื่องของการ ประชุมของพรรค พลังประชารัฐใช่ไหมผมเองก็ไม่ได้เข้าไป
ส่วนเกี่ยวข้องนะเป็นเรื่องของกรรมการพรรคหัวหน้าพรรคดำเนินการนะครับ ผมคิดว่าทุกคนก็พยายามจะทำให้สถานการณ์ เอ่อ เป็นปกติให้ได้โดยเร็วที่สุดนะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่ง
สำคัญที่สุดคือทุกคนก็ต้องมองว่าใครเป็นยัง

ในการเลือกตั้งมันก็มีอยู่ใช่ไหม
ทุกคนก็ช่วยกันติดตามพฤติกรรม

ผมไม่อาจไปกล่าวได้ว่าใครดีใครไม่ดีต่างๆ

ให้ประชาชนนั้นได้มีการตรวจสอบคัดกรองไกลกรอง
คัดกรองในการที่จะตัดสินใจในการเลือกตั้งในครั้งต่อไป
ซึ่ง ผมก็ยังไม่ได้มีการ คิดจะดำเนินการ
ในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรล่ะ การปรับคณะรัฐมนตรี
การยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วย
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันไปทั้งหมด
ผมไม่ใช่คนที่ ผมรักใครชอบใครผมก็พูดไม่ได้
ใช่ไหม หลายอย่างก็ต้องเก็บไว้กับตัว
ก็มีความรักความปรารถนาดีให้กันเคารพซึ่งกันและกันอยู่
ดูดูท่าทีท่านเหนื่อย

ดูเหนื่อยเสียงสั่นกระพริบตาบ่อย
พูดไปก้มต่ำไปก็เลยไม่มั่นใจว่า

และหลังจากนั้นก็เดินผ่านไปแบบช้าด้วยนะ
นี่หลายคนเอาไปวิเคราะห์เรื่องของภาษากาย
และท่าทางนะฮะ นะครับ

โมงเย็นนายกออกจากธรรมเนียบนะคะ
ไปพบกับพลเอกประวิทย์ค่ะที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
คาดว่าจะเป็นการหารือเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง

เวลาที่นายกเข้าไปพูดคุยกับพลเอกประวิทย์เนี่ย

และหลังจากนั้นพอออกจากมูลนิธิป่ารอยต่อ

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองติดตามกันต่อนะครับ